ก็จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของกองทัพธรรมด้วยนะครับ

ไปแจ้งความดำเนินคดีกับครูบารูปหนึ่ง

ข้อหาแต่งกายเรียนแบบสงฆ์ปลอมแปลงเอกสารแล้วก็แจ้งความเท็จด้วยนะฮะ

ผู้ชมฮะครูบาบุญเลิศหรือว่าพระครูประหลัดมหาเทรานุวัตรเป็นเจ้าสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ
นี่ก็ตะโกนโต้เถียงกับทนายอนัญชัยชายเดชออกมา
โดยยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง

หลังจากที่ทนายนัญชัยพาคณะสงฆ์อำเภอบ้านหมี่

มาที่สำนักสงฆ์ของครูบาบุญเลิศ
นะ
เพื่อจะตามตัวให้ไปโรงพัก
เพราะชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมของครูบาบุญเลิศ
มีหลายอย่างที่ ผิดโดยเฉพาะการไปเรียรายเงินจากชาวบ้าน
แต่สุดท้ายเนี่ยครูบาบุญเลิศก็ยืนยันว่าตัวเองยังเป็นพระอยู่นะฮะ
ถึงขั้นแบบสาบานต่อนี่ต่อฟ้าต่อฝนเลยนี่ฝนตกลงมานะครับ

ก่อนหน้านี้มีคณะสงฆ์รวมถึงสำนักพุทธและฝ่ายปกครอง หรือ
เคยได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วก็มาตรวจสอบหนังสือสุทธิ ของครูบาบุญเลิศ
ว่ามีอยู่จริงไหมบวชจริงไหมสังกัดวัดไหน
แต่ครูบาบุญเลิศตอนนั้นอ้างว่าใบสุทธิสงฆ์เนี่ยหาย
ครูบาบุญเลิศ ตอนนั้นได้มาขอความช่วยเหลือจากทนายกองทัพธรรม
ที่ทนายนัญชัยได้ร่วมกันต่อตั้งขึ้นมาด้วยนะครับ
บอกว่าถูกรังแก่นะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
นายอนัญชัยก็เลยให้ทนายสินชัยเนี่ยมาดูแลเรื่องคดีให้กับครูบาบุญเลิศ
แต่ระหว่างนั้นมีชาวบ้านนะมาต่อว่าทางทนายกองทัพธรรม
ว่าเออทำไมมาช่วยครูบาบุญเลิศแบบนั้นแบบนี้
นายนัญชัยบอกเริ่มผิดสังเกตก็เลยหาข้อมูลอยู่สองเดือน
จนที่สุดแล้วก็รู้ความจริงว่ามันเป็นยังไง
ทนายนัญชัยก็เลยบอกให้ทนายสินชัยให้ถอนตัวออกมา
ไม่ต้องช่วยเหลือแล้วแต่ทนายสินชัยเนี่ยไม่ยอมออกมา
จากนั้นทางคณะสงฆ์ที่บ้านหมี่ลบบุรีได้มีการตั้งอธิกร
ก็คือตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบให้ครูบาบุญเลิศมาแก้ข้อกล่าวหา
แต่ครูบาบุญเลิศไม่ยอมมาชี้แจงนะฮะจนกระทั่งครบกำหนดตามพรบสงฆ์
แล้วก็กฎของมหาเถระสมาคม จึงมีมติออกมานะครับ
โดยมหาเทราสมาคมว่าครูบาบุญเลิศ พ้นจากความเป็นพระแล้ว
ไม่ได้เป็นพระแล้ว ตอนนี้ถ้าเจอที่ไหนเนี่ย
สามารถจับถอดจีวรได้ทันทีไม่ต้องศึกไม่ต้องลาศิกขา
เพราะฉะนั้นการเดินทางมาในวันนี้ทนายนัญชัยบอกว่า
มาในฐานะทนายกองทัพธรรมพาคณะสงฆ์มาแจ้งความสามข้อหา
กับครูบาบุญเลิศก็คือเรื่องการ แจ้งความเท็จ
ให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาเรื่องแต่งกายเลียนแบบสงฆ์

เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยต้องมานิมนต์ท่านไปที่นู่น
ไป ชี้แจงข้อเท็จจริงกันนะครับ

ไม่ต้องสับติกก็เลยว่าถอดจีวรได้เนี่ย

ผมก็เลยเอาเขาออกไปเลย

นี่นะฮะทนายนัญชัยก็เลยโทรหาทนายสินชัยนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยส่งมาช่วยบอกให้ถอนตัวออกมา

ไม่ถอนตัวออกมาก็เลยโทรไปหาว่าจะให้ครูบาบุญเลิศเนี่ย

ที่ทนายอนัญชัยนำคณะสงฆ์มาพาไปโรงพักเนี่ย
นายสินชัยก็บอกว่าไม่ให้ไปนะฮะ
ทนายนัญชัยก็เลยไปที่สพบ้านหมี่
เพื่อไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ

ไม่สามารถที่จะนำตัวมา ถอดจีวรให้พ้นจากความเป็นพระได้
หลังจากทนายอนัญชัยกลับไปครูบาบุญเลิศได้เปิดสำนักสงฆ์
ให้สื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบในสำนัก
แล้วก็อยากจะชี้แจงความจริงด้วย
นี่ฮะ ปรากฏว่าด้านในเนี่ย
ไปเจอศรีกาเจอผู้หญิงอยู่ในสำนักสงฆ์นะครับ
ทีมข่าวก็สอบถามว่าเอ๊ะเป็นใครมาทำอะไรอยู่ที่นี่นี่

เธอบอกว่าเธอเป็นลูกศิษย์ของครูบาบุญเลิศ
มาคอยช่วยทำอาหารกับทำความสะอาด

ก็อยู่ที่นี่มา สามสี่ ปีแล้วแต่ไม่ได้ค้างคืนนะ
จะมาคอยทำความสะอาดทำอาหาร
อ้างว่าครูบาบุญเลิศเนี่ยเป็นพระที่ใจดีใจกว้างมีน้ำใจ
คือที่ทนายนัญชัยให้ข้อมูล
โดยข้อมูลจากทางทนายกองทัพธรรมเนี่ยนะฮะ
บอกว่าชาวบ้านเนี่ยเขาพบความผิดปกติ
โดยเฉพาะเรื่องการไปเรียรายเงินนะฮะ
มีชาวบ้านในพื้นที่บ้านหมี่ลบบุรีนะครับ
อ้างว่าพฤติกรรมของครูบาบุญ
เลิศเนี่ยชอบให้คนในสำนักสงฆ์ไปขอเรียรายเงินตามพื้นที่ต่าง
ส่วนใหญ่จะเป็นคนนอกพื้นที่นะฮะจนชาวบ้านเนี่ยเขาเอื้อมละอา
แล้ววันหนึ่งเนี่ยที่ไปเรียรายเงินจากชาวบ้านเนี่ยได้เป็นหลักหลายพันนะครับ
แต่ไม่เคยออกมาบินทบาทนะวันพระวันโกนไม่เคยเห็นสวดมนต์กันเลยในสำนักสงฆ์
แล้วชอบแอบอ้างว่ารู้จัก คนที่มีตำแหน่งใหญ่โตนะแอบอ้างเบื้องสูงด้วยชาวบ้าน
จึงไม่อยากให้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอยากจะให้หาทางดำเนินการกัน
มันเอือมละอามันมันมันน่าจะ เอาออกไปจากศาสนาได้แล้วแบบคนประเภทนี้นะ
คือมันเป็นมารศาสนา คือทำให้ศาสนาเสื่อม นะฮะอย่างเงี้ย ไม่ไม่น่าจะเอาไว้ปล่อยไว้
ในฐานะที่เป็นคนในละแวกใกล้เคียงและคนในพื้นที่ไม่อยากจะให้เขาอยู่ตรงนี้
ไม่อยากให้อยู่เลยครับชาวบ้านเนี่ยไม่มีใครสนใจเลย
แม้แต่ วันพระ วันโกนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือวันธรรมดาปกติเนี่ย
พระจะต้องออกบินทบาท แกไม่เคยออกมาบินทบาทเลย
แล้วก็ไม่เคยทำไม่มีกิจนิมนต์แล้วก็ไม่มี วันพระวันโกน
จะต้องสวดมนต์หรืออะไรเนี่ยไม่ไม่มีการไม่มีการทำอย่างนั้นเลย

ก็หลังจากนี้ต้องรอทางคณะสงฆ์ฝ่ายปกครองของอำเภอบ้านหมี่และจังหวัดลบบุรีนะครับ